ผู้หญิงคนหนึ่งเขาขี่ขี่รถไปบนสะพานพระรามสาม
ไม่รู้ยังไงคุณผู้ชมเสียหลักไปชนขอบทาง
ทำให้ร่วงลงมาด้านล่างนะครับ
คุณผู้ชมไปดูภาพขณะที่เจ้าที่ไปช่วยเธอ

แล้วร่างเธออยู่ด้านล่างคุณผู้ชมครับ
อาสาสมัครกู้ภัยร่วมกับตันยูไปช่วยปฐมพยาบาล
เพื่อไปช่วยชีวิตของผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บหนักเลย
ตกมาจากสะพานด้านบนคือสะพานพระรามสาม

ลักษณะคือเป็นทางโค้งวนไปอะครับ นะครับ ค่ะ
ไปทางตักศิลป์แล้วก็เชื่อมต่อไปทางวงเวียนใหญ่ได้
เจ้าหน้าที่ไปพบรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บล้มตะแคงอยู่
แต่จุดที่มันน่าสังเกตคือ
มันมีผ้าใบสีฟ้าขาวลักษณะคล้ายแสลนนะฮะ
ตกอยู่ข้างรถเธอด้วยนะครับอันนี้คือด้านบนนะฮะ
ทีนี้เบื้องต้นสันนิษฐานแบบนี้ว่าผู้หญิงคนนี้
เขาขี่ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุที่บริเวณด้านบน
คุณผู้ชมดูภาพนี้เห็นไหมฮะมันมีแสลนสีฟ้าเนี่ย
นะฮะแล้วเป็นทางโค้งพอดีแล้วคาดว่า
แลนด์อันนี้ไม่รู้ของรถคันไหนครับ
มันปลิวมาแล้วเธอเนี่ยก็ขี่รถไปแล้วไปลื่น
รถก็เลยกระแทกขอบทางตัวเธอก็เลยกระเด็นลงมาด้านล่างนะครับ
คือเธอขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถคันหนึ่งมา
ไอ้ผ้าใบนั้นมันปลิวมาคุณผู้ชมปิดหน้าปิดรถหมดเลย
เธอก็มองไม่เห็นก็เลยชนขอบทางแล้วก็เธอนั้นกระเด็นตกลงมาด้านล่างนะครับ
ทางด้านของอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกับตันยูคุณธนพรนะฮะ
ก็บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงตกมาจากสะพานพระรามสาม
ก็เลยรีบไปดู ไปถึงเห็นผู้หญิงนอนเจ็บอยู่ข้างล่างแล้ว
นอนแน่นิ่งไปแล้วคุณผู้ชมที่พื้นเบื้องต้นมีอาการแขนขาหักผิดรูปครับ
แล้วที่สำคัญเขามีบาดแผลขนาดใหญ่ที่บริเวณแขนด้วย
ความสูงที่ตกมาคุณผู้ชมดูสะพานถึงด้านล่างเนี่ย
สักหกเจ็ดเมตรได้นะฮะมันก็สูงเหมือนกัน
สาเหตุยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างที่สันนิษฐานหรือไม่
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้คนเจ็บเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลยังมีชีวิตอยู่นะครับ
แต่ว่าบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ไปฟังเสียงของกู้ภัยที่เข้าไปช่วยกันหน่อยนะครับ เบื้องต้น อาสาก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่ว่าไปถึงที่เกิดเหตุถามก็มีถามชาวบ้านว่าเขาตกมาไง ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าโดนเฉี่ยวชนหรือว่า ชนขอบสะพานใช่คือเรายังให้คำตอบไม่ได้

แต่ว่ายังหาสาเหตุไม่ได้นะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ทำให้เห็นถึงความไม่ปลอดภัยของสิ่งแปลกปลอมที่อยู่บนท้องถนนนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนที่สูงแบบนี้นะคะก็เป็นอันตรายกับคนที่ขับรถตามมามากจริงๆค่ะ